คุณผู้ชมฮะเรื่องของโครงการเราชนะ
เกี่ยวกับการยืนยันตัวตนที่ต้องสแกนใบหน้า
ปรากฏว่ามีคุณลุงท่านหนึ่งสแกนใบหน้าไม่ได้
เพราะท่านป่วยเป็นโรคเท้าแสนปม
ทีนี้คุณบินลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคุณลุงรายนี้นะครับ
เป็นสิ่งที่คุณบินเขามีการโพสต์ออกมานะครับ
เรื่องราวของคุณลุงท่านหนึ่งคือคุณลุงตุ้มหรือว่าคุณลุงนิมิตรศาสตรินนะครับ
อายุหกสิบเจ็ดปีนะครับถูกเผยแพร่ผ่านเฟซบุ๊คของคุณบินบรรลือฤทธิ์
โดยลุงตุ้มเป็นโรคเท้าแสนปมมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ
แล้วก็โดยเฉพาะบนใบหน้าด้วยร่างกายของของลุงอะ
ก็สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะฮะตาของคุณลุงก็มองไม่เห็น
แต่พอถึงขั้นตอนในการสแกนใบหน้าไม่ผ่านครับ
คุณบินลงพื้นที่ไปพบกับลุงตุ้มมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้น สองหมื่น บาทนะฮะ
ทีมข่าวได้ลงไปพบกับคุณลุงที่บ้านย่านถนนเทิดไทยเขตภาษีเจริญ
ซึ่งคุณลุงอาศัยอยู่กับน้องสาวคือนางวราพรอ่อนนิ่ม
ซึ่งน้องสาวเล่าให้ฟังบอกว่าลุงตุ้มป่วยเป็นโรคเท้าแสนปมมาตั้งแต่เด็ก
รักษาไม่หายไม่ได้เป็นโรคติดต่อหรืออันตราย
ลุงตุ้มใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับแต่โรคทำให้ลุงตุ้มร่างกายอ่อนแอ
ตาก็มองไม่ชัดหูก็ไม่ค่อยได้ยิน
ก่อนหน้านี้ลุงตุ้มเช่าห้องแถวอยู่คนเดียวย่านวัดระคังก็ขายอาหารปลา
ทำมาหากินโดยขายพวงกุญแจที่วัดระคังเลี้ยงชีวิตไปวันนะครับ
เมื่อสามปีก่อนวัดระคังก็ห้ามขายของ
และลุงตุ้มก็ประสบอุบัติเหตุล้มในห้องน้ำอีก

ตัวน้องสาวก็เลยพาพี่ชายคือลุงตุ้มมาอยู่ด้วยกัน
พอรัฐบาลเปิดโครงการเราชนะ
น้องสาวก็ลงทะเบียนให้กับลุงตุ้ม
ทำทุกขั้นตอนผ่านหมดแล้วนะคุณนะ
แต่ติดแค่การสแกนใบหน้ายืนยันตัวตน
เพราะว่าใบหน้าของลุงตุ้มก็เป็นโรคเนอะ
คุณนะเป็นโรคเท้าแสนปมนะครับ
ลูกสาวของตัวคุณวราพรเนี่ย
ก็เลยนำเรื่องนี้มาโพสต์ลงเพจบินบรรลือฤทธิ์

มอบเงินสดให้ ห้าพัน บาทนะครับ
และโอนเข้าบัญชีให้กับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับรวมเป็น สองหมื่น บาท ที่คุณบินบรรลือฤทธิ์เนี่ยช่วยเหลือลุงตุ้มนะครับ
แล้วก็ตัวของน้องสาวลุงตุ้มเนี่ยก็จะนำเงินมาดูแลพี่ชายทุกบาททุกสตางค์ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง
เพราะตอนนี้ลุงตุ้มแล้วก็ตัวเธอเองก็ลำบากนะครับ
ขายอาหารตามสั่งก็ไม่ค่อยได้ด้วยเพราะพิษโควิด
แล้วก็ต้องดูแลสามีของเธอเองที่ป่วยโรคไต

แล้วก็ต้องดูแลลุงตุ้มพี่ชายด้วยนะครับ
อันนี้ลูกสาวเอาไปลงเพราะว่าเขาบอกว่า
ไปสแกนของชันเอกเราชนะไม่ผ่านใช่ไหม

ไม่ให้เสร็จก็เลยเอาไปลงไปลงแต่ว่าขอความช่วยเหลือว่าแม่ทำงานคนเดียว
ต้องดูพ่อดูลุง
สงสารแม่ขายของบางวันก็ขายไม่ได้
อันนี้ทีมบินเขาคงจะเห็น
เห็นเข้าเขาก็เลยสืบดูว่าอะไรเป็นอะไรเขาก็เลยส่งคนมาดูแล้วตัวเขาก็มา
เราคิดว่าให้เขาสแกนใบหน้าได้มีเงินเราชนะมาเจ็ดพันมาเจอจุนตัวเขาเอง
แล้วก็เขามีเงินเดือนอยู่พันสี่ค่ะค่าพิการค่าอะไร
เดือดร้อนไหมก็ไม่ได้เดือดร้อนมากมายขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเราเหนื่อยแค่นั้นเอง
ต้องซื้อแพมเพิร์ตให้เขาใช้ต้องให้ลุงไปห้างแท็กซี่ไปกลับวันเว้นวัน
เพราะต้องฟอกไตอาทิตย์ละสามครั้ง
ครับทางด้านของลุงตุ้มเองนะฮะก็พูดผ่านสื่อไปถึงคุณบินด้วยนะ
บอกว่าดีใจมากนะที่คุณบินมาเยี่ยมมาหา
จำได้เพราะเคยดูละครทีวีขอบคุณคุณบินนะครับที่มอบเงินให้นะครับ
โดยเงินที่ได้มาเนี่ยก็จะให้น้องสาวเก็บไว้เพราะน้องสาวเนี่ยเป็นคนดูแลลุงนะครับ ให้น้องไม่ใช่ ให้น้องเขา เขาดูแลผมอยู่ ให้น้อง ดีใจไหมครับที่
บินมาดีใจไหม ดีครับ ดีมากเลย อะนี่แหละครับก็ได้รับการช่วยเหลือส่วนหนึ่ง จากคุณบินแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการสะท้อนปัญหานะใน เรื่องของการสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนในโครงการเราชนะเนี่ยนะครับ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ